คุณผู้ชมครับเปิดคำทำนายนางสงกรานประจำปีนี้กันก่อนนะครับ
เพราะนางสงการประจำปีนี้ชื่อว่าโคราคะเทวี
หลายคนเอาไปโยงเลยนะปีนี้โควิดมา
นางสงกรานก็มีคำนำหน้าว่าโคเหมือนกันแต่เป็นโคราคะเทวีนะครับ
เพราะว่านางสงกรานจริงนางสงการเขาเรียกว่าคนนะคุณนะ
คือตำนานนางสงกรานเขาบอกว่ามีจำนวนเจ็ดคนเราไม่เรียกว่าเจ็ดองค์
เพราะว่านางสงกรานเป็นนางฟ้าชั้นสามัญไม่ใช่เทวีหรือว่าเทวดาผู้หญิงโดยตรงนะครับ
ก็ถือว่าเป็น บาทะบาริจาริกาของพระอินทร์จอมเทวราชนั่นเองนะครับ
นางสงกรานปีนี้ก็ตรงกับวันครับวันนี้สงกรานตรงกับวันจันทร์นะครับ
นางสงการประจำปีจึงทรงนามว่าโคราคะเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกปีบอาภรณ์แก้วมุกดาหารหรือว่าไข่มุก
เสด็จสายญาติลืมเนธมาเหนือหลังพยัคฆพยัคฆะหรือว่าเสือซึ่งเป็นพาหนะนั่นเองนะครับ
ฝ่ายโหนพรามกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ประกาศสงกรานต์ในปีนี้เอาไว้ว่าวันพระสบดีเป็นธงชัย
วันอาทิตย์เป็นอธิบดี วันพุธเป็นอุบาท วันอังคารเป็นโลกาวินาศส่วนวันศุกร์เป็นอธิบดีฝน
ทำนายว่ามหาชนจะร้อนใจด้วยอาหาร
ฝนน้อยน้ำน้อยข้าวกล้าให้ผลผลิตน้อยนะครับ
ขณะที่ในเรื่องของดวงประจำปี
สำหรับสงกรานหรือปีใหม่ไทย
หมอไก่พพาธินีก็ทำนายถึงนางสงกรานปีนี้
โดยลักษณะค่อนข้างจะดุครับ
อาจจะส่งผลให้บ้านเมืองร้อนระอุฟังหมอไก่

โหระเนี่ยเป็นภาษาบาลีสันสกิตนะคะแปลว่าดุร้าย
แล้วก็น่าเกรงขามนะคะไม่ใช่โคโรนาเทวีนะ
บางคนบอกว่าอะไรโควิดเทวีนะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน
สงกรานต์ปีนี้อาจจะแบบว่าน่ากลัวสักนิดหนึ่งในช่วง

แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนางสงการนะคะปีนี้มาไม่ธรรมดา
ขี่เสือมาด้วยนางสงการปีนี้

ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมีสติ

แล้วก็ควรที่จะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้
อย่างในช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปไหน
นะคะเราก็อาจจะเป็นในเรื่องของการถือศีลห้า
หรือว่าการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้เช่นกัน
นี่แหละครับก็บอกว่านางสงกรานปีนี้ดุหน่อยนะ
เพราะมือขวาก็ทรงธนูหรือไม่เท้า

และอย่างที่หมอไก่บอกบางคนในโลกโซเชียลเนี่ย
เอาภาพของนางสงครานปีนี้ไปทำภาพตัดต่อนิดหนึ่ง
เป็นนางโคโรนาเทวีนะครับ

หัดถือประหลอดวัดไข้แล้วก็เจลแอลกอฮอล์